ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงสักทีนะคะเมื่อวาน
ท่ามกลางเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงที่มาร่วมงานกันอย่างคับข้าง
อัปเตอร์ปาร์ตี้หลังแต่งงานของสาวเจนี่และหนุ่มมิกกี้ที่สมุยมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าสถานที่จัดงานเนี่ยคือโรงแรมห้าดาว

ซึ่งเป็นเกาะส่วนตัวและห้องพักแบบลักชูรี่
แพงระยิบเลยนะคะคืนละเหยียบแสน
แล้วไม่ต้องคิดเลยคุณผู้ชมเพราะเขาปิดเกาะกันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้

ค่าใช้จ่ายมันจะเท่าไหร่คือแค่ค่าห้องเนี่ยเป็นแสน
และถ้าปิดเกาะอย่างนี้มันจะเท่าไหร่ประเมินค่าไม่ได้นะคะ
ส่วนภาพชายหนุ่มที่เห็นยืนข้างคุณวุ้นเส้น
ว่าที่เจ้าสาวรอบสองคนต่อไปก็คือไฮโซประไนพรประพาค่ะ
แฟนคนใหม่ของสาววุ้นนั่นเองนะคะคือน้องชายของไฮโซโพกถ้าหลายคนยังจำกันได้

และที่กล้าเมาส์เพราะว่าอะไรรู้ไหม
มีคนสังเกตเห็นว่าที่ตรงกระดาษขาวตรงหน้าอกเจ้าสาวเนี่ย
วุ้นเส้นเขาลงไอจีสตอรี่มีคนตาดีจริงคือดิฉันก็แอบเห็นด้วยเหมือนกัน
ก็คงจะเป็นกระดาษชำระเอาไว้ซับเหงื่อแล้วก็กันโป๊มากกว่านะคะอย่าคิดมาก
กล้าโพสต์ก็กล้าเล่าสู่กันฟังถือว่าเป็นการเก็บตกแบบขำ
โรแมนติกด้วย คือเมื่อวานนี้หลายคนน่าจะได้เห็นภาพจากโซเชียลมีเดียต่างๆของบรรดาเพื่อนเจนี่
ไม่ว่าจะเป็นคุณนานาเรบิน่าคุณวุ้นเส้นเองคุณเวเนียมเอง
และเป็นงานที่ประชาชนอย่างเราก็ยังได้รับทราบว่าบรรยากาศงานเนี่ย
มันตลบอบอวนไปด้วยความรักขนาดไหนนะที่สำคัญบีน่ากับบรุ๊คลินเมื่อวาน
น่ารักมากเลยเนาะ ใช่นะคะ
ก็รวมถึงลูกนะคะของเหล่าแก๊งนางฟ้าเนี่ยก็มาโชว์ความน่ารักให้เราได้ชื่นมื้นกันเนาะ
บรรยากาศความสุขมากของคุณพอลล่าเทลเลอร์
น่ารักมากเลยนะคะเราสองคนก็ยินดีด้วยจริงนะคะ
สำหรับงานวิวาของเจนนี่มิกกี้เป็นงานที่หลายคนรอคอยแล้วก็อวยพรให้เธอจริงๆนะคะ